ต่อกันที่นครศรีธรรมราชกันบ้างดีกว่านะครับ
ที่นครศรีทางด้านของกองทัพเรือก็นำเรือผลักดันน้ำ
ลงไปอยู่ที่จุดของนครศรีเนี่ย
โอ้โห เกือบเจ็ดสิบลำนะ

แล้วก็ระบายคลองชะอวดให้เร็วที่สุดนะครับ
แล้วก็ตอนนี้ยังมีสามอำเภอที่รับผลกระทบ
ก็คือทั้งทุ่งสงบางขันบางบอน
รวมถึงที่อำเภอศรีชนมีประชาชนร้องเรียนหน่วยงานรัฐมาแบบนี้

จะถูกน้ำทะเลเข้าท่วมขังทุกปี
เอาไปฟังข้อร้องเรียนนี้จากทีมข่าวของเรานะครับ
คุณพยุงศักดิ์การสมเกตผู้สิทธิ์ไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากพื้นที่ครับเชิญครับ
ครับผมบริเวณปากน้ำท่าหมาก

เป็นอีกหนึ่งจุดที่ชาวบ้านต้องการให้หน่วยงานภาครัฐ
เข้ามาขยายปากน้ำนะครับ
เพื่อให้น้ำที่ไหลลงมาจากเทือกบนเทือกเขานะครับ

เพราะว่าจากที่ผมสำรวจนะครับตอนนี้
จะเห็นได้ว่าปากน้ำมีร่องปากน้ำขนาดเล็กครับ
ไม่สามารถระบายน้ำออกได้ทันเมื่อน้ำมาจำนวนมากครับ
ปากน้ำท่าหมากตำบลสำเภาอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช

ทำให้เกิดน้ำท่วมขังในพื้นที่ชุมชนหมู่หนึ่ง

ตำบลเสาเผาเนื่องจากเป็นร่องปากน้ำปิด
ทำให้น้ำท่วมขังไม่สามารถระบายออกสู่ทะเลได้ทัน

รวมแล้วบ้านเรือนนะครับได้รับผลทบเกือบหนึ่งหมื่นครัวเรือนครับ
ปัญหาปากน้ำท่าหมากจริงๆมันมีปัญหามาตั้งเกือบสามสิบปีแล้วนะครับที่มีร่องปากน้ำปิดตลอดก็ต้องบูรณาการคลองตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำนะครับซึ่ง
มันมีความตื้นเขินมันมีความตีตันหมดแล้วนะครับมาจากเพียนจากเทพราชเนี่ยมีความกว้างไปร้อยเมตรแต่มาพอมาสะเพาเหลือสิบเมตรเหลือยี่สิบเมตรอย่างเงี้ยครับยังไงมันก็ไม่สามารถที่จะ
ระบายลงสู่ทะเลได้นะครับมันก็ต้องไหลบ่า
นี่คือปัญหาที่ใหญ่ที่สุดตอนนี้

ชาวบ้านในพื้นที่ต้องการให้มีหน่วยงานภาครัฐ
ทำปากน้ำท่าหมากจุดนี้ให้เป็นร่องน้ำถาวรที่มีความลึก
และความกว้างมากพอที่จะระบายน้ำออกสู่ทะเล
เพราะเนื่องจากน้ำที่จะมาเข้าท่วมในบริเวณตำบลสัมเภานะครับ
ไหลลงมาจากเทือกเขาหลวงโดยผ่านคลองท่าทน
บริเวณบ้านเพียนตะบนเทพราช

ที่มีความกว้างของคลองประมาณหนึ่งร้อยเมตร
แต่น้ำเมื่อไหลมาถึงตะบนเสาเผานะครับ

และการระบายน้ำออกไม่ทันทำให้ปัญหาน้ำท่วม
ขังในพื้นที่ตำบลต่างๆบ่อยครั้งในช่วงหน้าฝนที่เกิดขึ้นครับ
สำหรับปริมาณน้ำฝนนะครับที่ตกลงมาทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากเนี่ย
ที่ไหลลงมาระบายตรงจุดนี้นะครับ
ก็จะเห็นได้ว่าระบายออกไม่ทันนะครับ
เนื่องจากปากน้ำนี่ค่อนข้างจะแคบนะครับ
ทำให้ชาวบ้านเนี่ยก็ต้องการให้มีการสร้างปากน้ำที่ถาวรครับ

รายงานจากอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ